สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันสุดท้ายของการทำงานในปีนี้
ผมก็นั่งนึกย้อนดูว่า รายการขีดเส้นใต้เมืองไทย
ในรอบปีที่ผ่านมา ประเด็นอะไร ที่ประชาชนสนใจมากที่สุด
เออปรากฏว่า คดีที่คนติดตามมากที่สุด
เรื่องที่คนติดตามมากที่สุดเรื่องที่คนพูดถึงมากที่สุด
อันดับหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงปลายปีนี้เองครับ
เรื่องการถือครองที่ดินของปารีณาไกรคุป
ชัดเจนมากว่า ทุกครั้งที่เอาเรื่องนี้หยิบยกมาพูด
จะได้รับเสียงตอบรับ มาก

ของรายการนี้นะครับ ก็ว่าได้
เพราะว่า ถามว่าเรื่องนี้มันสะท้อนอะไรครับ
เรื่องนี้สะท้อนว่าคนไทยเนี่ยเขาอัดอั้นตันใจ
เขาคับแค้นใจ เขาหงุดหงิดมานานแล้ว
เรื่องความเหลื่อมล้ำกับกระบวนการยุติธรรม
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลุกป่า
คนที่มีเงินมีอำนาจมีตำแหน่ง
จะเป็นนักการเมืองจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เถอะ
เราจะได้ยินว่าเมื่อเข้าไปลุกป่า
กฎหมายเกือบจะทำอะไรไม่ได้
กฎหมายมีครับ แต่ว่า ถูกปล่อยปละละเลย
เจ้าหน้าที่ปล่อยประละเลยเจ้าหน้าที่ไม่กล้ายุ่ง
เอาหูเอานาไปเอาตาไปไล่
ไปยุ่งมากเดี๋ยวเดือดร้อน
เพราะว่าในอดีตมันเจอมาแล้วนี่ครับ
หลายคนถูกย้ายถูกเก็บถูกดอง
ฉะนั้นประสบการณ์เหล่านี้สอนข้าราชการที่ตรงไปตรงมาว่า
ของร้อน อย่าไปแตะดีกว่า
พอเป็นอย่างนี้ก็ทำให้พวกนายทุน
คนมีตังค์เศรษฐี ได้ใจครับ
มีเงินจะไปซื้อที่ดินของตัวเองนั่นก็
ก็มีเงินเยอะอยู่แล้วแต่ว่าการที่ไปลุกป่า
ไปเอาที่ดินป่ามาเป็นของตัวเองโดยวิธีการต่างนานา
มันเป็นการท้าทายความสามารถว่า
ฉันเก่งฉันแน่ บุกรุกป่าได้
มีผืนป่าไปครอบครองผืนป่าได้
โดยไม่มีใครทำอะไรได้มันมันเป็นความสุขอย่างนั้นเหรอครับ
แต่ว่าทีชาวบ้าน ไปบุกลุกป่า
ถางป่าทำมาหากินเล็กน้อยพอยังชีพไปได้
ก็ถูกจับดำเนินคดี เยอะแยะไปหมดเวลานี้
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อยู่ในความรู้สึกคน
พอเกิดเรื่องของปารีนาไกรคุบ
แล้วมีท่าทีว่า จะถูกโอบอุ้ม
จะได้รับการช่วยเหลือในช่วงแรก
ไม่มีใครไปทำอะไรได้
ความรู้สึกคนก็อึดอัดหงุดหงิดหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้นพอหยิบเรื่องนี้มาพูด
คนถึงดูว่าเออสะใจมีคนพูดแทนเรา
มีคนคิดแทนเรามีคนโวยแทนเรา
นี่สะท้อนว่า เพราะเรื่องของกระบวนการยุติธรรมความเหลื่อมล้ำ

ในเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพยากรในเรื่องที่เกี่ยวกับป่าไม้
มันเป็นประเด็นที่ฝังใจคนไทยอยู่มาก
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่กรมป่าไม้
และคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องหยิบไปทบทวนนะครับ
ว่าจากนี้ไป คุณจะทำยังไง
ไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกและถ้ามีแล้วทำยังไง
ที่จะ ดำเนินการเอาผิดลงโทษ

ที่จริงก็ปิดเยอะแล้วเพียงแต่ว่าอาชีพ
อาชีพอาชีพธนาคารอาชีพสื่ออาชีพพวกเรายังไม่ปิด
เปิดเทอมขึ้นมาเนี่ย คนก็จะตั้งคำถามรอว่า
ตกลงหกร้อยแปดสิบสองไร่ของคุณปารีนา
กฤษฎีกาจะตีความยังไง
หนึ่งตีความว่า ยึดมาได้อย่างเดียวโดยไม่ต้องดำเนินคดี
หรือสองตีความว่ายึดมาแล้ว
ต้องดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติป่าไม้
ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติด้วย อันนี้รอฟังเสียง

ถัดมาประเด็นที่รองลงมาอีกเรื่องหนึ่งที่คนสนใจกันมาก
เวลาไปไหนคนก็บอกฟังอยู่ติดตามอยู่ให้สู้เรื่องนี้ต่อ
เรื่องการปฏิรูปกระบวนการตำรวจ
ปฏิรูปตำรวจและปฏิรูปกระบวนการสอบสวน
ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรม เพราะอะไรครับ
ใกล้เคียงกันเลยเรื่องนี้ใกล้เคียงกัน
กับเรื่องของคุณปรินาไกรคุบเพราะที่ผ่านมา
คนจนกับคนรวยเป็นความกัน เราต้องรู้ว่า
คนรวยชนะแง่คนมีอำนาจมีตำแหน่งเป็นความ
กับคนที่ไม่มีอำนาจไม่มีตำแหน่งคนมีอำนาจมีตำแหน่ง
ชนะแง่มันเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการสอบสวน
อย่างนั้นแล้วฉะนั้น
เรื่องแบบนี้อยู่อึดอัดอยู่ในใจคน
พอเขาหยิบเรื่องนี้มาพูดจากันว่าต่อไปนี้เขาจะหาทางแก้
ทำยังไงให้กระบวนการยุติธรรมในชั้นพนักงานสอบสวน
ตรงไปตรงมาผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก
คุณจะมีเงินล้นฟ้ามากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่
คุณอย่ามาซื้อกระบวนการยุติธรรมอย่ามาซื้อตำรวจทำยังไงให้ตำรวจซื
ไม่ได้ ทำยังไงให้เงินเหล่านี้ไปสั่งการไม่ได้
นี่เป็นความต้องการของคนเลยนะครับ แล้วเหตุ
ที่มาของเรื่องนี้ถามว่าคดีอะไรล่ะ เรื่องป่าไม้
นี่มีคดีปารีนาเป็นไม้ขีดจุดเติมเชื้อขึ้นมา
เรื่องของกระบวนการสอบสวนกระบวนการยุติธรรม
นึกออกไหมครับเรื่องของนายบอสทายาทกระทิงแดง
ซึ่งตอนนี้เรื่องเงียบไปแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ในกระบวนการเนี่ย ทำได้ที่จะเอาตัวมาลงโทษ
แต่ตอนนี้เรื่องเงียบไป เพราะว่า ไม่รู้ไปถึงไหน
จริงก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต่างประเทศ
ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีต่างประเทศเนี่ย
เขาจะต้องไปหามาว่าขณะนี้นายบอสพำนักอยู่ที่ไหน
ประเทศไหนเมืองไหน ได้เรื่องแล้วก็จะทำหนังสือ
ส่งมา ที่อธิบดีกรม อธิบดีกรมอัยการต่างประเทศ
เขาจะมีแผนกของเขา พอเขาส่งหนังสือมาเสร็จ
ทางนี้ได้รับแล้วก็จะทำหนังสือไปถึงกระทรวงต่างประเทศ
ว่าตามที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้กระทรวงต่างประเทศดำเนินการ
ทั้งหมดของการเดินทางหนังสือเดินทางกันไปส่งกันไปส่งกันมาเนี่ย
ถ้านายบอสรู้เข้า เขาก็เพ่นไปอยู่ที่อื่นแล้ว
จนป่านนี้ ขออภัยครับ ยังไม่มีวี่แววว่า
ทายาทกระทิงแดงรายนี้ ไปอยู่ที่ไหนและเรื่องก็เงียบไปแล้ว
แต่ว่าที่ย้อนกลับมาให้ฟัง ก็เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในความสนใจของคนมาก
ตอนที่นำมาขีดเส้นใต้ คนก็บอกให้สู้ต่อไป
เพื่อจะได้มีบรรทัศน์ของความยุติธรรม เพื่อจะได้มีบรรทัดฐานว่าความยุติธรรม
เหลื่อมล้ำเนี่ย ประชาชนเขาไม่ยอม เราจะเห็นว่าเวลานี้เนี่ย
ในข่าวต่างๆ ที่เอาคลิปมาเนี่ยคนที่ไปทำอะไรต่ออะไรที่ในลักษณะที่
ใช้อำนาจ ใช้ตำแหน่งใช้
อำนาจใช้ความเหนือกว่าไปเอาเปรียบคนเนี่ยคนก็ไม่ยอม
ล่าสุดเนี่ยทวีไกรคุป ไปขับรถชนเขาที่ถนนราชชนนีเห็นไหมฮะ
เป็นข่าวใหญ่โตอยู่ไม่ไม่รู้ตั้งกี่วัน เพราะคนเขาไม่ยอม
ทั้งสองเรื่องนี้ เป็นสองเรื่องที่ ได้รับความสนใจจาก คนที่ชมรายการ
ขีดเส้นใต้มากที่สุดที่ผมประเมิน และผมกำลังจะบอกว่า
นี่คือทิศทางของสังคมไทย ว่า คนเขาจะไม่ยอมเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ในกระบวนการยุติธรรม เขาสู้ได้เขาต้องสู้
ฉะนั้นคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมในชั้นไหนก็ตามแต่คนที่มีหน้าที่บันดาล
เกี่ยวข้องกับเรื่องความยุติธรรมต้องตรงไปตรงมาสังคมไทยเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ
จับกระแสได้เลยว่าอะไรที่เคยเป็นมาในอดีต แล้วมันอยู่ในความคับแค้นใจถึงเวลาคนไทยก็ไม่ยอม
นี่คือเรื่องราวของขีดเส้นใต้วันนี้แต่ว่า มีประเด็นที่ผมคิดว่า จะปิดเส้นใต้วันนี้ด้วย ด้วยกลอนอวยพรปีใหม่บทหนึ่ง
กรอนนี้เขียนขึ้นมาเพราะว่าคนหวั่นวิตกกันมากว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงบางคนบอกว่าปีหน้าเผาจริงบางคนบอกเฮ้ยไม่ใช่ปีหน้าเก็บกระดูกก็แปลว่าเศรษฐกิจมันจะแย่กว่านี้ การเมืองล่ะการเมืองก็จะกระหน่ำเข้ามาจะวุ่นวายสุดท้ายขึ้นมาคนจะอยู่กันยังไงผมจึงมีกรอนบทหนึ่งเขียนขึ้นมา ลองส่งมาใน
มีแต่คำทำนายให้วิตก เศรษฐกิจจะผันผกขั้นวิกฤต การเมืองจะวุ่นวายขยายฤทธิ์รุมซ้ำเติมพ่นพิษประชิดมา ชีวิตจึงต้องมีสติมั่น มีปัญหาให้รู้ทันกับปัญหา คนท้อถูกโลกล้มตลอดมา แต่คนสู้โลกศรัทธาล้มไม่ลง
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ